อย่างที่เราทราบกันดีว่าช่วงของสงกรานก็จะมีการขับขี่รถออกไปยังพื้นที่ด้านนอกมากขึ้นนะครับ
ก็มีหน่วยงานทางด้านของกรมสรรพสามิตนั้นก็ขอให้ประชาชนนั้นขับรถด้วยความรัดระวังนะครับ
แล้วก็เพื่อป้องกันในการเกิดอุบัติเหตุช่วงของสงกรานปีนี้ครับ
นายพัชระอนันตสินอธิบดีกรมสรรพสามิตก็เปิดเผยว่าช่วงของเทศกาลสงกรานต์เนี่ยก็จะมีประชาชนส่วนใหญ่นะเดินทางไปท่องเที่ยวออกต่างจังหวัดไปหาครอบครัวต่างๆนะครับ
แล้วก็มีแนวโน้มที่จะมีการดื่มสุราแล้วก็ซื้อยาสูบสูบกันเพิ่มมากขึ้น
กรมสรรพสามิตก็มีการจัดโครงการขึ้นมานะฮะเป็นโครงการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้
โดยให้สำนักงานสรรพสามิตทั่วประเทศประชาสัมพันธ์รณรงค์นะครับไม่ดื่มสุราขณะขับขี่แล้วก็ใช้ความระมัดระวังในการขับขี่รักษาวินัยจราจร
รวมไปถึงเข้มงวดเรื่องของการห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับในเวลาที่กำหนดและสถานที่ที่กำหนดและก็บุคคลที่ห้ามจำหน่ายก็คืออายุไม่ครบเกณฑ์ห้ามซื้อเลย
สรรพสามิตรด้วยในช่วงของสงกราน
โดยระดมกำลังเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ร่วมกันไปตรวจสอบไปปราบปรามการกระทำความผิด
ในข้อกฎหมายของสรรพสามิตร
ตามแหล่งสถานบันเทิงต่างแหล่งบริการชุมชนต่าง
ในพื้นที่ซึ่งคาดว่าจะมีการกระทำความผิด
ส่วนร้านค้าที่จำหน่ายบุรีจำหน่ายสุราถ้าตรวจสอบพบว่ามีการกระทำผิด
ก็จะถูกดำเนินการตามกฎหมายแล้วก็เพิกถอนใบอนุญาตทันที
ส่วนในกรณีที่เป็นตัวแทนจำหน่ายเมื่อกระทำความผิด
สรรพสามิตรก็จะเพิกถอนใบอนุญาต
ก็หมายความว่าคุณไปจำหน่ายนอกเวลาจำหน่ายให้กับบุคคลต้องห้ามต่าง

แล้วก็จะมีการแจ้งไปยังการยาสูบด้วยนะครับ
เพื่อให้ดำเนินการเพิกถอนการเป็นตัวแทนจำหน่ายยาสูบด้วย
อันนี้ก็ฝากไว้ทั้งประชาชนแล้วก็ฝากไว้ทั้งผู้ประกอบการที่เป็นร้านค้าต่างๆ
อย่าละเมิดอย่าทำผิดกฎหมายช่วงของสงกรานนี้นะครับ